ลักษณะของการเหวี่ยงของเครื่องเล่นเนี่ยมันดูแปลกจริงดูอีกทีคุณผู้ชมค่ะเหวี่ยงนะคะแล้วนี่นี่ค่ะเหมือนเริ่มหลุดเห็นไหมคะน้องพยายามเกี่ยวเกาะโอ้ยโอ้โหน้องตกลงมานะคะคุณผู้ชมคะเป็นน้องผู้หญิงด้วยนี่เป็นเครื่องเล่นที่อยู่ในงานเดือน๑๐จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแล้วหมุนไปได้แค่๖วินาที

บาท บอกว่าตั้งแต่มาตั้งเครื่องเล่นอยู่ในงานเนี่ยก็ขาดทุนอยู่แล้ว แม่ก็ไม่อยากติดใจเอาความเพราะลูกเองเนี่ยนะคะ ก็ยังเดินได้ยังยิ้มได้ค่ะ หลังกลับจากโรงพยาบาลเพื่อนลูกบอกว่าเจ้าของเครื่องเนี่ยเอาเงินใส่มือให้เพิ่มด้วยอีก สามพัน กำชับบอกแม่ว่านี่มันเป็นอุบัติเหตุนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้บอกหมอให้บอก แม่ว่า เอ่อ ตกรถเครื่องก็ต้องตรวจตราให้เรียบร้อยอะค่ะเพราะว่าเด็ก อันตรายรอบด้านนะคะอันตรายรอบด้านแม่รู้อยู่ถ้าแม่อยู่ด้วยแม่ก็ไม่ให้เล่นหรอกค่ะ แต่ทีนี้เขาก็บอกนะว่าเครื่องของเขารวนนะแต่ยังเอามาใช้ คือน้องเนี่ยถูกเย็บเป็นสิบเข็มเลยนะคะทีนี้เจ้าของโซนเครื่องเล่นตัวนี้ก็บอกว่ามีการพูด